ส่วนเรื่องนี้ค่ะคบสามีภรรยาอีกเหมือนกันค่ะ
สามีทำร้ายภรรยา อันนี้เรื่องอะไร?

สามีเมาเมาแล้วก็มีปากเสียงกัน
ทะเลาะกันจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะคะ
คว้ามีดไล่แทงภรรยาบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตอนที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งกู้ภัยได้รับแจ้งก็ไป

สมุทรปราการนะคะตำรวจสพพระสมุทรเจดี
บอกมีเหตุทำร้ายร่างกายกันด้วยอาวุธมีดนะคะ
มีคนเจ็บด้วยที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ
คนที่นอนอยู่เนี่ยก็คือนางสันสนีบัวแก้วค่ะ

ร่างกายมีแผลถูกแทงที่ต้นขาขวาแผลหนึ่ง
ต้นคอด้านหลังนะคะแผลหนึ่ง

นิ้วชี้ข้างซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็แผลจากการถูกฟันที่คอข้างซ้ายอีกแผล

ทั้งหมดเนี่ยโดนมีดทำครัวปลายแหลมยาวประมาณสามสิบเซนนะคะ
โดนทำร้ายร่างกายโดยนายประพันธ์บัวแก้ว
ซึ่งเป็นสามีใช้ทำร้ายเธอ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปยังเมานะคะ
ยังเมาคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะนายประพันธ์คนก่อเหตุเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกสองคนนี้เนี่ยอยู่ที่โรงงานทินเนอร์
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรแล้วทะเลาะกันประจำ
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงจนถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เนี่ยค่ะภรรยาก็ต้องถูกขึ้นรถพยาบาลไปโรงพยาบาล
สามีขึ้นรถตำรวจไปโรงพักค่ะ
ถูกสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
วันนี้ตำรวจได้ให้ผู้ต้องหาคือนายประพันธ์เนี่ย มาพบกับนางสันสนีภรรยา

ตำรวจเขาพยายามจะเรียกว่าปรับความเข้าใจกับทั้งสองฝ่ายนะคะ

คุกเข่ากราบขอโทษนะคะ
แล้วสามีภรรยาคุยกันหลั่งน้ำตาออกมานะคะ
สนทนาก็คือมีการแบ่งทรัพย์สินที่มีอยู่ตอนนี้
ก็คือสร้อยคอทองคำห้าบาทหนึ่งเส้นเนี่ยให้ไปเลยให้เมียนะคะ
ส่วนเงินในบัญชีเกือบสองหมื่นขอ ขอเก็บเอาไว้นายประพันธ์ขอเก็บเอาไว้
โอ้โหยกมือไหว้คุกเข่าเลยนี่ให้ให้
ทองเส้นนี้นะคะห้าบาทให้เลย
รวมถึงบ้านที่อุดรธานีก็ขอให้ทำต่อให้เสร็จ

สุดท้ายเนี่ยสรุปว่าจะไปหย่ากันค่ะ

แต่คงหนักมากสำหรับการทำร้ายร่างกายในครั้งนี้นะคะ
หย่ากันแต่ว่าต่างคนก็ต่างเข้าใจ

เรายังรัก

จะพูดยังไง พูดอะไรขอโทษเลย อืม
ปากไหนหน้ากันก็เป็นมูกันนะเลี้ยงน้องกันเลี้ยงน้อยกัน
เห็นบอกว่าเราเราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมเลย

เป็นเพื่อนเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยเหรอ เราเสียดายวันเวลาที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่

ผมเป็นผู้ชายแต่ผมรู้สึกใจอ่อนแทนพี่ผู้หญิงเลยนะเนี่ย แต่พี่ทำ คุณ
อีกนะ แต่ว่าคือถ้ามันเจ็บตัวเนี่ยมันก็นึกนึกถึงตอนที่เจ็บตัวนะคะใช่ไหมคะคือ
ดิฉันว่า ฝ่ายภรรยาเนี่ยก็รักเขา
ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ตอนนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการเข้ามาดูแลผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องหาทางเยียวยาเบื้องต้น

สามีก็ต้องไปทางคดีต่อไปนะคะ
เพราะว่าเป็นการทำร้ายร่างกายนะคะ
ก็รับข้อหานี้ไปนะคะรวมถึงพกอาวุธมีดด้วยนะคะ
ไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ต้องรอผลตรวจของทางภรรยาว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ถ้าสาหัสเดี๋ยวได้ข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
เนี่ยรักแค่ไหนก็ต้องห่างหน่อย

โอ้มันเจ็บอะนะคะแล้วถึงแก่ชีวิตอะเนี่ยค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์
เพราะว่าตอนที่ก่อเหตุก็เมาอยู่ด้วยนะคะ